ส่วนเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันโหดร้ายเกินไปนะคะ
ที่ผู้ชายคนนึงจะมาทำกับผู้หญิงและเด็ก
คือผู้หญิงคนนึงค่ะเข้ามาร้องสื่อว่าช่วยหน่อย
ถูกอดีตสามีที่เลิกกันไปแล้วนะคะ
มาเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
แล้วเธออยู่กับลูกลูกเนี่ยเป็นลูกสาวสิบขวบนั่งอยู่หน้าบ้าน
แต่ด้วยความเป็นแม่จังหวะคุณแม่คือแบบผลักลูกออกไป
ลูกในบาดเจ็บนิดหน่อยแต่แม่เนี่ยโดนไฟคลอกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
เธอก็เลยมาขอความเป็นธรรมในคดีที่อาจจะไม่ได้คืบหน้าค่ะ
สาดใส่ประตู แล้วตอนนั้นเรายืนอยู่ไหน อ่าฮะ ใช่แล้วมันก็สาด หน้าหนูยืนอยู่หน้าห้อง คือหนูเห็นมันสาดใส่ไอ้ตัวเล็กอะหนูก็เลยดึงไอ้ตัวเล็กอะเข้ามาในห้อง คือสาดตอนแรกใส่สาดใส่ลูกเรา ก็เลยดึงลูกออกมา แล้วก็เลยน้ำมันก็เลยโดนหนู ใช่ ใช่
โอ้โหนี่ค่ะที่แขนที่ขาเห็นไหมคะเป็นแผลไฟคลอก
คือตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นห้องพักท้ายซอยไทยประกันหนึ่งทับสองบางเสาธงสมุทรปราการ ครับ
แผลเต็มตัวเลยค่ะผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
ตำรวจสพบังเสาทงทั้งร่วมกับตันยูก็ไปช่วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไป นางสาววีรนุชอายุสามสิบค่ะ
ขากับแขนเนี่ยโดนเยอะคุณผู้ชมดูแผลนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห
เธอบอกเธออยู่กินกับอดีตสามีที่ชื่อว่านายบรรจงม่วงแก้วอายุสามสิบเก้าปี
สิบสี่ปี อยู่ด้วยกันมาสิบสี่ปีอ่า
มีลูกกันสองคนนะคะลูกสาวก็คือคนโตอายุสิบสองคนเล็กสิบขวบ
ครับ ทั้งคู่ป่วยโรคหัวใจอยู่กินกันมาสามีทำร้ายเธอประจำเลย
เพราะว่าสามีชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาไงคะเธอให้โอกาสแล้ว
ให้โอกาสเล่าให้ปรับปรุงตัวแต่ไม่ดีขึ้น เธอก็เลยเลิกกันแต่ก่อนเลิก
อดีตสามีเอามีดกรีดอกตัวเองต่อหน้าเธอและลูกสาว พอเลิกกัน
จับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะก็เลิกกันเธอบอกว่า
เอาจริงตอนนั้นก็คิดว่าจบลงด้วยดีนะเธอเองก็เลยไปมีเพื่อนชายคนใหม่
บมาได้เกือบเดือนหนึ่งนะคะ อดีตสามีบุกมาหาเธอหลายรอบมาก
รอบแรกตีสองหลังจากเธอไปรับลูกสาวคนเล็กมาจากห้องพัก
ลูกสาวโทรมาขอความช่วยเหลือค่ะเธอบอกเอ่อลูกสาวบอกว่าเนี่ย
พ่อเมาคลุ้มคลั่งจะเอามีดแทงลูกจะรมควันตัวเองในรถ
กลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายเลยไปรับลูกมาจากห้องพัก
ของอดีตสามีให้มาอยู่กับเธอเอง อดีตสามีก็มาหาเธออีกรอบ
หกโมงเช้าทำทีว่ารถเก๋งน้ำมันหมด ยืมรถจักรยานยนต์ไปซื้อน้ำมันได้ไหม
ให้ยืมนะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วกลับมาบอกว่า
ให้เธอซ้อนท้ายไปด้วยได้ไหมเธอไม่ไปเธอไม่ไว้ใจว่าไม่รู้วางแผนอะไรหรือเปล่า
วนกลับมารอบที่สามคราวนี้อดีตสามีมาพร้อมแกลลอนน้ำมันห้าลิตร
ไม่พูดอะไรเลยสาดน้ำมันราดน้ำมันใส่หน้าบ้าน
แล้วน้ำมันมันโดนลูกสาวด้วยสิบขวบนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วน้ำมันมันโดนเธอเต็มเลยไงคะ
แต่ความเป็นแม่เธอดึงแขนลูกสาวหลบไปก่อนเลยเอาตัวบัง
อดีตสามีจุดไฟแช็กโยนใส่ เธอเนี่ยโอ้โหไฟลุกพรึบเลยนะคะ โอ้โห
แขนขานี่แบบพลึบเลยอะ เคราะห์ดีมากลูกสาววัยสิบขวบโดนแค่สะเก็ดไฟ
บาดเจ็บนิดหน่อย อดีตสามีก่อเหตุเสร็จหนีค่ะ
เธอก็คาดว่าอดีตสามีคงจะพยายามมาง้อขอคืนดีแล้วเธอไม่คืนดีด้วยแหละ
แต่ด้วยเนี่ยด้วยพฤติกรรมแบบนี้ใครจะไปคืนดีด้วยล่ะคะ

เธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วก็เลยร้องผ่านสื่อให้ช่วยหน่อยอะค่ะ
เดินเข้ามาก็น้ำมันมาลาดแล้วก็สาดใส่ห้องสาดใส่คนแล้วก็จุดไฟแล้วเขาก็วิ่งออกไป อืม เราก็ตอนนั้นไฟลุกเลยเหรอ ก็ลุกท่วมตัวพี่
เวลาแบบยังไงจะบอกไงเวลาเขาเมาเขาก็ตบตีตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้พี่
คือแต่ว่าไม่คิดว่าจะกล้าทำขนาดนี้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนชายคนสนิทของคนเจ็บนะคะ
ที่บอกว่าเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงเดือนนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก็ผู้หญิงท่านนี้เลิกกับสามีเก่า
แล้วก็มาคบหากับเขาได้สักเนี่ยเกือบเดือน
แต่เนี่ยค่ะสามีเก่าเหมือนมาง้ออยู่บ่อยมาก
ล่าสุดเหมือนมาคุกเข่ากราบเลยนะให้กลับไปอยู่ด้วยนะคะ
แต่เธอไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วยไงคะ
สุดท้ายเนี่ยค่ะก็เหมือนกับมารังความอยู่เรื่อยแบบนี้
เช้าเมื่อวานมาก่อเหตุเอาน้ำมันราดจุดไฟเผา

ตัวผู้ชายคนใหม่คนนี้นะคะบอกว่าเอาจริงนะ
ส่วนตัวมองว่าอดีตสามีมาก่อเหตุแบบนี้มันไม่ใช่การมาง้อขอคืนดีแล้วนะ
มันตั้งใจจะมาฆ่าเลยหรือเปล่า
คิดว่าตั้งใจจะมาฆ่าเลยไหม

ไม่งั้นมันมันไม่ไวขนาดนี้

น้ำมันถ้ามันว่ามันเอากุญแจรถไปเติมน้ำมันมันต้องเติมน้ำมันรถแล้ว

เขาก็บอกด้วยว่าตอนที่คนเจ็บกับลูกตอนนี้ค่ะหวัดภาวะกันมาก
เพราะยังจับอดีตสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุไม่ได้ไงคะ เนี่ย นี่ไง
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงวันดีคืนดีเนี่ยจะย้อนกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่า
พากันย้ายห้องหนีเพื่อความปลอดภัย
แล้วตำรวจยังจับไม่ได้เลยแต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะคะ
ตำรวจสพบังเสาทงสมุทรปราการบอกว่า
กำลังพยายามเร่งติดตามตัวอดีตสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุคนนี้มาดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายเบื้องต้นน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเร็วนี้แหละจะจับมาให้ได้ตำรวจรับปากกับทีมข่าวของเรา